ต่อเรื่องนี้นะคะที่อุดรธานีเมื่อสองวันก่อนนะคะ
ที่มีชายคลุ้มคลั่งจากการเสพยาเสพติด
สปาต้าฟันคอผู้ใหญ่บ้านจนเสียชีวิต
ทางตำรวจนำตัวไปฝากขังนะคะ
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปดูภาพที่หน้าสพกู่แก้วที่อุดรธานี

ทางญาติของผู้เสียชีวิตก็มารอดู
ปรีจะเข้าไปทำร้ายผู้ต้องหาด้วยความโกรธแค้นค่ะ
หน้าสพกู่แก้วอำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีนะคะ
ตำรวจควบคุมตัวนายคมสรรพันพรมอายุสามสิบสองปี
ผู้ต้องหาคดีฆ่าในสวัยอาทหารผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบ้านเหล่าสวนกล้วยที่อำเภอกู่แก้ว

ตอนที่ตัวผู้ใหญ่ไปดับไฟตู้กระจายสัญญาณโทรศัพท์มือถือ

เมื่อสองวันก่อนนะคะแล้วก็ถูกควบคุมตัวได้ในวันเดียวกันเลย
คือวันนี้ครบกำหนดในการควบคุมตัวในคมสรร
ตำรวจต้องเอาตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดอุดรธานี
ก็เตรียมรถควบคุมตัวผู้ต้องหามาที่หน้าโรงพัก
ญาติก็มารอกันด้านหน้าญาติของผู้เสียชีวิตเขาโกรธนะคะ
ระหว่างที่คุมตัวในคมสรรจะขึ้นรถญาติแบบโอ้โหปรีเข้ามาเลย
ตะโกนด่าด้วยเตะเกือบโดนตัวนะตำรวจต้องห้ามกันวุ่นเลยนะคะ
ขนาดแบบขึ้นรถไปแล้วนะรถพ้นสายตาไปแล้ว
ยังมีเสียงตะโกนด่าสาบแช่งไล่หลังไป
คือญาติของผู้เสียชีวิตเขาติดใจตรงนี้นะคะ
ว่าโทษที่นายคมสรรจะได้รับเนี่ย มันจะหนักถึงขั้นประหารชีวิตไหม
อยากจะให้ได้รับโทษถึงขั้นประหารชีวิตเลยได้ไหม
ทางผู้กำกับการสพกู่แก้วก็บอกว่า
ก็จะดูให้ตามขั้นตอนของกฎหมายอยู่แล้วนะคะ

มีชาวบ้านเหล่าสวนกล้วยนางละมัย

เพื่อเป็นหลักฐานว่าเธอเนี่ยซื้อที่ดินจากนายคมสรรผู้ต้องหา
สองแสนบาทค่ะจ่ายไปแล้วเก้าหมื่นห้าพันบาท
ส่วนที่เหลือจะจ่ายตอนรังวัดเสร็จ

พอนายคมสรรถูกจับฆ่าคนตายแบบนี้

เธอบอกว่าเธอก็เป็นชาวบ้านคนนึงไม่รู้เรื่องในขั้นตอนของกฎหมาย

แล้วก็ขอความเป็นธรรมให้กับผู้ใหญ่บ้านสวัยที่เสียชีวิตด้วย

ต้องมาเสียชีวิตตอนไปทำหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านช่วยดับไฟ
โอ้โหแล้วไม่เคยเป็นหนี้เป็นสินอะไรในคมสรรผู้ต้องหานะ
ไอ้ที่นายคมสรรพูดเนี่ยมันกล่าวอ้างทั้งนั้น
เดี๋ยวลองฟังเสียงเธอดูนะคะ
หลักเสาโทรศัพท์เงินหลักเสาโทรศัพท์มันบ่เกี่ยวกันเลยค่ะว่ามีผู้ใดสี่สิบโกงได้เพราะว่ามันเป็นใบของแกก็ต้องแกเป็นคนรับเงิน แต่ว่าในหน่วงเนี่ยงส่วนที่ว่าหลักเสาโทรศัพท์นี่ มันเป็นสัญญานี่เฮ็ดแกเฮ็ดแต่ก็พอแกมาก่อนแกแค่พอตายแล้วแกมานั่งแทนซื่อๆแกเลยสิบ่รู้เรื่องว่า เงินนี่มันไปจังไหนพอแกตกลงกับบริษัทแบบไหน
ญาติทางฝ่ายในคมสรรผู้ต้องหาก็มาโรงพักเหมือนกันค่ะ

เตรียมอาหารเตรียมเงินมาให้ด้วยนะ
เตรียมเงินมาสองพันบาทจะให้ในคมสรรผู้ต้องหา

ถูกนำตัวขึ้นรถแล้วออกไปก่อน
แต่ญาติก็บอกว่าญาติจะไม่ประกันตัวนะ

ก็ปล่อยไปตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วกัน